คุณผู้ชมครับเวลาขับรถจักรยานยนต์ออกจากซอยหมู่บ้านในชุมชนต่างๆแล้วกำลังจะขึ้นไปบนถนนใหญ่
จอดแป๊บหนึ่งก่อนมองซ้ายมองขวาก่อน
ว่ามีรถมาไหมเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
นี่ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะแป๊บเดียวเท่านั้น
โอ้ยเกี่ยวไปแล้ว
รถบรรทุกพ่วงเกี่ยวล้มแล้วก็เหยียบซ้ำแล้วก็เสียชีวิต

อยู่ริมซ้ายนายหนึ่งตรงกลางเกาะกลางคนหนึ่งนายหนึ่ง

แต่ก็ช่วยไม่ทันเนื่องจากว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ถูกเหยียบแล้วก็เสียชีวิตเลย
เป็นภาพกล้องวงจรปิดครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าตลาดสด
เทศบาลตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับ
ริมถนนแจ้งสนิทบันทึกภาพได้เลย
คือรถบรรทุกพ่วงเขาก็วิ่งของเขามาตามเลนซ้ายปกติ
บนถนนแจ้งสนิทนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าไปฝั่งเข้าอุบลนะครับ
แล้วก็จะเข้าไปยังตัวเมืองยะโสธร
เขาก็แล่นผ่านหน้าตลาดสดจังหวะนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากปากซอยนะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาด
แล้วจู่นั้นก็ไม่ยอมหยุดชะลอดูรถที่จะมาฝั่งซ้ายของตัวเองก่อน
ขึ้นมาถนนเลยปุ๊บเลี้ยวซ้ายปั๊บรถบรรทุกผ่านเกี่ยวล้ม
แล้วเขาก็ล้มไปใต้ท้องรถพอดี
รถก็เลยเหยียบไปที่ร่างของเขาจนเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชมนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งอพปรมีทั้งชาวบ้านครับ
ไปจะลงตลาดคือฝั่งตรงข้ามกับคนพลุกพลาดเพราะเป็นตลาดพอดีนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจรับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบไปทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายประมวลทวีเลิศอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่พพานยยักษ์แปดศูนย์แปดยโสธรล้มตะแคงอยู่
แล้วก็รถบรรทุกคู่กรณีก็จอดอยู่ไม่ไกลนั่นแหละครับนะฮะ
ไปถามเจ้าหน้าที่ซึ่งเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาก็ส่งสัญญาณแล้วว่า บอกให้รถจักรยานยนต์เนี่ยจอดก่อน
แต่ผู้ขับขี่ไม่ยอมจอดเขาบอกแล้วนะฮะนี่เห็นไหม